ท่านผู้ชมครับไทยรัฐทีวีนะครับเราติดตามกันต่อนะครับ
สถานการณ์ที่นครราชศรีมานะครับช่วงนี้คุณทัศนัยมาอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ครับติดตามกันยาวกันไปนะฮะมาสลับสับเปลี่ยนกันกับคุณอริยา
ให้พักกันก่อนเพราะว่าติดตามเกาะติดมาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว
คือตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เคลียร์พื้นที่ชั้นจีขึ้นไปของห้าง
หลังจากคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงแล้วก็เสียชีวิตไปหลายศพในพื้นที่เนี่ย
เข้าไปยึดพื้นที่ตรงนั้นในการที่จะหลบซ่อนตัวอยู่

เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนที่ติดอยู่ในนั้น
ได้รับการช่วยเหลือออกมานะครับเดี๋ยวท่านดูนะฮะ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

จุดหนึ่งเจ้าหน้าที่จะบอกว่าให้วิ่งได้ทุกคนก็จะวิ่งกันจุดนี้แหละวิ่งเลยเนี่ยนะฮะก็วิ่งไปถึงนู่นนะครับเนี่ยจนออกมาข้างนอกเนี่ยแล้วทุกคนก็จะไปยังจุดที่เป็นจุดที่เขาเรียกว่าจุดรวมพลจะมีรถรอไปส่งในจุดที่จะเดินทางไปต่อหรือว่าญาติญาติมารออยู่นี่วินาทีชีวิตเลยนะครับก็มีทั้งคนที่ไปเดินในห้างแล้วก็มีทั้งพนักงานนะครับ
ครับ ที่หลบซ่อนตัวอยู่ตอนนี้สามารถช่วยออกมาได้ค่อนข้างจะเยอะแล้วพอสมควรนะฮะแต่ก็หลายคนยังอยู่ในอาการที่ตกใจนะต้องมีการไปเยียวยาเรื่องของสุขภาพจิตกันต่อไปด้วยนะครับ ใช่ฮะ เป็นประสบการณ์ที่ไม่มีใครอยากเจอ นะฮะแต่อย่างน้อย ผู้คนเหล่านี้ที่ท่านกำลังเห็นภาพอยู่ ก็ยังโชคดีที่เอาชีวิตรอดมาได้ ไม่เสียชีวิตไม่บาดเจ็บแต่อย่าลืมนะครับเหตุการณ์นี้ ครับ
มีคนพิการด้วยติดอยู่ข้างในจำนวนมาก
พอออกมาได้แล้วก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่
แล้วก็อารักษากันนะฮะอย่างที่รายงานไปว่าก็หนีออกมา
จุดที่ตรงไหนบอกให้วิ่งได้ก็วิ่งกันไป
แล้วก็ไปต่อกันที่จุดรวมพล
ซึ่งตอนนี้เราก็ยังยืนยันนะว่ายังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับ
เดี๋ยวเรื่อง ของพระที่ท่านก็ติดอยู่ในห้างอยู่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยว
ถ้าภาพมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะให้ ดูเหตุการณ์กันอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่ก็ยังเป็นความวุ่นวายของคนที่หนีออกมาได้ นะฮะ
มีคุณมนตรีนะครับคุณมนตรีจะคุยกับเรานะครับ
คุณมนตรีอยู่ที่นครราชศรีมานะครับ

สวัสดีครับ ครับผม ครับ
คุณมนตรีตอนนี้อยู่ที่จุดไหนกำลังจะไปทำอะไรครับ
ผมมารับแฟนที่ออกมาจากตัวห้างได้

แต่ว่าแฟนนี่ออกมาได้แล้วใช่ไหมครับ

ครับ วันนี้แฟนไปทำอะไรครับคุณมนตรีที่ห้าง

คุณมนตรีได้มาดักรอมาดูเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงกี่โมงคะเนี่ย
ตอนนั้นผมทำงานอยู่ชัยภูมิครับผมบอกหน้างานชัยภูมิ ปฏิบัติ หน้าที่อยู่ชัยภูมิ ทำงานทำงานอยู่ที่ชัยภูมิ ครับ

ตอนโทรไปแฟนรับสายอยู่ใช่ไหมครับตอนนั้น
รับครับโทรเฟสมาครับโทรเบอร์มาตอนแรกไม่รับครับ อ่า ตอน
ตอนที่แฟนรับสายแฟนติดอยู่ในห้างแฟนบอกว่ายังไงฮะ
เขาหลบอยู่ในตู้เซฟของห้างทองครับ
อยู่ตู้เซฟเลยเหรอ ครับเพราะว่าเขาทำงานอยู่ห้างทองอยู่ชั้น แอล ที อ่า มันจะมีเซเว่นเปิดไหมอะ มัน

แล้วก็ปิดร้านแล้วก็หลบอยู่ในนั้น
เสียงใครอยู่ใกล้ใช่แฟนไหม ก็แฟน
อ๋อเหรอฮะไหนไหนขอคุยด้วยหน่อยไหมครับคุณคุณมนตรีครับ

ไม่มีอะพี่นุ้ยทำอะไรอะ
ถึงบ้านแล้วโทรมานะพี่ลืมบอกไปไป

อะไรครับ สุภาพรค่ะพี่

สุภาพรเพิ่งออกมาจากห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันเลยใช่ไหมฮะ

รู้ข่าวหรือว่ารู้เหตุการณ์ได้ยังไงฮะตอนนั้น
มีพี่เขามาบอกว่ามีคนยิงกันนะคะพี่ก็เลยปิดร้านเลยค่ะ

ประมาณแปดคนค่ะ

ที่เขาเดินวนเวียนอยู่ในห้างหรือว่าทำอะไรอยู่บ้างไหมฮะ
กำลังขายของค่ะพี่ ครับ

ไม่ไม่เห็นค่ะ ครับ
แต่ว่ามีคนมาบอกบอกว่าต้อง ใช่ค่ะ
เห็นแฟนบอกว่าคุณสุภาพรไปหลบในตู้เซฟเลยเหรอ ใช่ค่ะมันมีตู้เซฟที่หลังร้านค่ะ เป็นตู้เซฟแบบไหนครับคุณสุภา
เป็น เหมือนตู้ ที่เขาไอ้นั่นนะคะพี่เหมือน เหมือนตู้เสื้อผ้าค่ะตู้ใหญ่ๆหน่อย มันจะมีช่องว่างให้หลบอยู่ข้างในค่ะ คือ
คือสามารถหลบได้ทุกคนในร้านเลยใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ อ่าคือกะว่าถ้าคนร้ายเข้ามาตรงจุด
นี้เนี่ยยังไงก็ ปลอดภัยทำอะไรเราไม่ได้แน่ อ่า ครับแล้วระหว่างนั้นยังไงฮะ
ใช้โทรศัพท์ติดต่อแจ้งขอความช่วยเหลือ

สัญญาณ สัญญาณไม่ดีกำลังเดินทางกลับบ้านกันด้วยเอาเป็นว่าปลอดภัยกันแล้วล่ะ
แต่ละคนก็จะมีประสบการณ์แตกต่างกันไปเพราะว่าอยู่กันหลายจุดหลายที่ในห้าง
ใช่ไหมฮะได้รับการแจ้งเตือนเหมือนกัน
แต่ว่าต้องหาที่หลบซ่อนครับอ่าแล้วก็ได้รับสัญญาณว่าเอาออกมาได้แล้วอ่า